พรรคก้าวไกลเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาก็รออยู่นะ

รออยู่ว่าเมื่อไหร่เพื่อไทยจะนัดมา

อย่างวันนี้จะล่มหรือเปล่าจะมีหรือเปล่า
แล้วถามว่าพระเก้าไกลถามจริง
พรรคคุณโดนผลักไปเป็นฝ่ายค้านคุณ

เลขาธิการพรรคก้าวไกลอย่างเลขาต๋องครับชัยธวัฒน์ตุลาธนบอก
ยังเลยนะเอาจริงไม่เคยมีอยู่ในหัว

ก็โชคดีที่การประชุมเลื่อนออกไปนั่น
เลขาชัยธวัฒน์บอกแบบนั้น ส่วนกรณีที่สวจะไม่โหวตให้คุณเศรษฐา ค่ะ
แคนดิเดตของเพื่อไทยเนี่ยเพราะไปเคยให้สัมภาษณ์
เรื่องการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ถือว่าไม่เป็นธรรม อันนี้คุณชัยธวัฒน์บอก ค่ะ
เพราะเป็นการสร้างเงื่อนไขไปเรื่อยเพราะสวเขามีทงอยู่แล้ว
จะไม่เอานายกจากคนชนะเลือกตั้งที่รวมเสียงข้างมากได้ครับ
อีกคนหนึ่งจากพรรคก้าวไกลอย่างคุณวิโรจน์ลักษณาอดิศรครับ
โพสต์ เฟซบุ๊ก ห้าเหตุผลที่ไม่เชื่อว่า เพื่อไทยภูมิใจไทยและประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์เนี่ย อ่า
มารวมกันตั้งรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำสองร้อยหกสิบสองเสียง
แล้วมาบีบก้าวไกลพักของคุณวิโรธให้ไปเป็นฝ่ายค้าน

เอาห้าข้อไล่ดูเลยคุณผู้ชม ฮะ มา มา แซ่บๆทั้งนั้น
ข้อแรกคุณวิโรธบอกถ้าเพื่อไทยจับมือกับภูมิใจไทยตั้งรัฐบาล
แล้วกดดันให้ก้าวไกลโหวตให้อ้างว่าประชาชนก็จะตั้งคำถามว่า
ไม่เคารพเสียงประชาชน สู้มาจับมือกันให้แน่น อ่า
แล้วไปเจรจากับภูมิใจไทยมาโหวตให้ไม่ดีกว่าหรือ
นี่ข้อแรกนะ ข้อสองครับการดีดพรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน ค่ะ
แล้วมากดดันให้พรรคก้าวไกลมาโหวตให้
ประชาชนก็อาจมองว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเอาเปรียบพรรคก้าวไกลเกินไป ครับ
คนก็จะถามแน่แหละว่าตอนที่พักเพื่อไทยจับมือกับก้าวไกล
พรรคภูมิใจไทยก็ไม่โหวตให้ทั้งทั้งที่เป็นการโหวตเพื่อปิดสวิตช์สวแท้ๆ
แล้วมาทีนี้ทำไมพรรคก้าวไกลต้องไปยอมจำนนต่อสว
แล้วโหวตให้พักเพื่อไทยไปจับมือกับภูมิใจไทยด้วยล่ะ
อันนี้ข้อสองข้อสามรัฐบาลสองร้อยหกสิบสองเสียงซึ่งคุณวิโรจน์หมายถึง
เพื่อไทยประชาธิปัตย์และภูมิใจไทยเนี่ยเป็นรัฐบาลที่ไร้เสถียรภาพค่ะ
แล้วก็ต้องถูกพักร่วมรัฐบาลต่อรองหนักมาก
กระทรวงสำคัญหลายกระทรวงก็ต้องถูกบีบเพื่อมอบให้กับพักร่วมรัฐบาล
สภาพรัฐบาลแบบนี้จะขับเคลื่อนนโยบายได้อย่างไร
ข้อสี่ครับฝ่ายค้านก็ต้องทำหน้าที่ตรวจสอบถ่วงดุลรัฐบาล
ถ้าจะให้มาทำหน้าที่อุ้มชูรัฐบาลก็คงผิดหลักการของระบบรัฐสภาอย่างมาก
ดังนั้นรัฐบาล สองร้อยหกสิบสอง เสียง จึงไม่เป็นจริงในทางปฏิบัติครับ
ก็ตอนที่เพื่อไทย โดนชุมนุมใหญ่นำมาซึ่งการรัฐประหารก็ไม่ใช่ประชาธิปัตย์เหรออ่า อ่า

เขาก็บอกว่า รัฐบาล สองร้อยหกสิบสอง เสียงนั่นหมายความว่าเพื่อไทย
ต้องไปดึงประชาธิปัตย์มาร่วมรัฐบาลเนี่ยนะ แล้วจะไปอธิบายกับคนเสื้อแดงยังไงอะ ค่ะ
แล้วคนเสื้อแดงวีรชนที่เสียชีวิตจากการถูกล้อมปราบเมื่อปี
จะไปบอกกับเขายังไง นี่ตั้งคำถามไปถึงพรรคเพื่อไทยนะ แล้วคุณวิโรจน์ก็บอกว่าพรรคก้าวไกล ค่ะ อืม
ไม่ใช่พระเวสสันดรนะไม่ใช่พระเวสสันดรทำไมต้องถูกบีบให้เป็นฝ่ายเสียสละล่ะ
ไอ้การจัดตั้งรัฐบาลสูตรอื่นหรือผมเรียกว่าการไฮแจ็ค
หรือการปล้นอำนาจของประชาชนเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยหรือข่าวลือต่างๆ
ว่าจะมีการทรยศหักหลังประชาชนอะไรอย่างนั้นอย่างนี้มีสูตรอย่างนั้นอย่างนี้
ไปตั้งรัฐบาลก๊วกๆสองร้อยหกสิบเสียงอย่างเงี้ย
ซึ่งมันไม่มีเสถียรภาพเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากกว่ามาก

พรรคเพื่อไทยไม่พาตัวเอง เข้าไปสู่มุมอับทางการเมืองอย่างนั้นหรอก
สมมุติว่าถ้าเพื่อไทยให้ภูมิใจไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
แล้วก็ไปดึงเอารวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐมาร่วมเป็นพรรคหลักก่อน
แล้วพรรคเพื่อไทยค่อยสบโอกาสอ้างว่าจำใจต้องร่วม
ผมว่าอย่างนี้ก็โดนด่าอยู่ดี ประชาชนดูออกครับ
เอายังไงดีล่ะครับคุณผู้ชมเอายังไงดีนะครับ
พักที่มีคะแนนเสียงอันดับหนึ่งอันดับสองก็ปวดหัว

พักที่เอาล่ะน้อยเขาก็
ถ้าเธอว่าไงฉันไปด้วยอันนี้ก็พักน้อย
ค่ะ ยังเชื่อว่าเพื่อไทยจะไม่ทิ้งก้าวไกล
จะจับแปดพักร่วมมัดกันแน่นเลย

ไม่รู้ ไม่แน่ใจ ไม่รู้ว่าเชื่อประชดสะกดจิตตัวเอง

พักได้สอสอเยอะก็ลำบากใจปวดหัว
พักน้อยก็โอเคล่ะเสียงก็น้อย